ผลพวงความสูญเสียจากเหตุไฟไหม้ก่อน
คือบ้านหลังนี้อยู่แถวบางขุนเทียนครับ

นี้เขาเป็นอาสาสมัครร่วมกระตันอยู่ด้วยนะ
แล้วอีกคนนึงเป็นลุงของเขา

มันทุรนทุรายจริงครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้
แล้วคนในบ้านที่ไฟลุกอยู่นะเขาพยายามหนีนะ
นี่คือคนมาดูแต่ช่วยอะไรไม่ได้
มันไหม้รุนแรงขนาดนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ถนนเอกชัยซอยสามสิบแยกห้า
บางขุนเทียนครับจอมทองกรุงเทพมหานคร
แล้วจากนั้นไฟค่อยไหม้ขึ้นชั้นบน
เป็นห้องนอนชั้นสองมีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะระยะนะครับ
จากนั้นไฟก็ลุกลามสร้างความเสียหายกับบ้านใกล้เคียง
มันลามไปอย่างรวดเร็วคุณวราพรคุณผู้ชมฮะ

รถดับเพลิงจากเขตบางขุนเทียนฮะ
หน่วยกู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันยู
คือมาหน่วยเดียวไม่พอต้องมาช่วยกันนักผจญเพลิงนี่
มาฉีดฉีดฉีดน้ำเข้าไปครึ่งชั่วโมงครับ
กว่าไฟมันจะสงบนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็พบผู้เสียชีวิตอยู่
อยู่บนชั้นสองของของบ้านต้นเพลิงสองรายครับ
คือนายกิติพงศ์หรือว่าเอสอนดีอายุสามสิบหกปี
คนนี้เป็นเจ้าของบ้านแล้วอย่างที่ผมบอกไป
เป็นเจ้าของบ้านแล้วคนนี้เป็นอาสาสมัคร
กู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันยูนะ
สภาพศพครับถูกไฟคลอกอ่านแค่นี้ก็พอ

มันมันน่าสังเวชใจยังไงมากกว่านี้

อีกรายคือนายสำเนียงธรรมปัญญาอายุหกสิบห้าปีเป็นลุงของคนเมื่อกี้
สภาพศพถูกไฟคลอกเหมือนกันแต่อยู่ในห้องนอนของเขา
ส่วนนางรัชนกหรือว่าแอนสอนดีอายุสามสิบหกปี
ภรรยาของนายกิติพงศ์เนี่ยตัดสินใจเลยหนี

จะหนีตายว่างั้นเถอะแต่
แต่เธอก็ถูกไฟคลอกครึ่งตัวนะครับ ค่ะ

ตอนนี้นะครับอยู่โรงพยาบาลครับ
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปดูที่จุดเกิดเหตุครับ
พบว่าสภาพบ้านต้นเพลิงเสียหายทั้งหลัง
อุปกรณ์ทำมาหากินไหม้ดำเป็นต่อตะโกหมดแบบนี้
เห็นไหมครับใช้การอะไรไม่ได้แล้ว
เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเล่าบอกว่าโอ้โหคุณนักข่าว
วินาทีที่เขาหนีตายกันนะนะตอนนั้นเนี่ยหลับอยู่
แต่ได้ยินเสียงแตรรถบีบกันปีนแล้วมีคนตะโกน
บอกไฟไหม้ไฟไหม้ รีบวิ่งออกมาไม่คิดชีวิตเลย
เสียใจนะเพื่อนบ้านเนี่ยที่กิติพงศ์เนี่ยเขาเสียชีวิตเขาเป็นคนดี
เป็นกู้ภัยชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว
ขณะที่นางบุษบาธรรมปัญญาแม่ของนางรัชนกนะครับ
เล่าบอกว่าไม่คิดเลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอ
ตอนนี้เนี่ยนะคุณรัชนกนี่โคม่าหมอบอกแล้ว ญาติญาติทำใจนะ
ตอนนี้เขาบอกว่าเมื่อเช้าโทรไปเช็คที่หมอ
หมอบอกว่าลืมตาได้แล้วเหมือนตอบสนองได้บ้างมั่งแล้ว
แต่ว่ายัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมอก็บอกว่าให้ทำใจต้องประเมินวันต่อวัน
คือวันต่อวันนี้มันเราก็ไม่รู้ว่าวันต่อวันนี้
มันจะวันรอดหรือวันไม่รอดไงใช่ไหม
เห็นว่าลูกสาวบอกว่าหมอบอกให้ทำใจบ้าง
ส่วนบรรยากาศที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
ลูกสาวของนายสำเนียงและเพื่อนร่วมงาน
ในมูลนิธิร่วมกับตันยูของนายกิติพงศ์นะครับมารอรับศพ

ลูกสาวของลุงสำเนียงเนี่ยเล่าบอกว่าพ่อเนี่ยจริงก็หนักอยู่แล้ว
หนักเพราะอะไรครับป่วยเป็นมะเร็งมาห้าปี

แต่พ่อไม่หยุดเข้ากรุงเทพมหานครมาขับรถแท็กซี่
ก่อนหน้าที่พ่อจะเสียชีวิตเธอบอกว่าเธอมีลางบอกเหตุนะ

แต่วันนั้นทำไมทำไมรู้สึกอยากจะเจอพ่อ

เสียใจมากที่นับจากนี้เธอจะไม่ได้คุยกับพ่ออีกแล้ว

ตอนที่นายกิติพงศ์วิ่งไปช่วยพ่อเธอที่นอนหลับอยู่ชั้นสอง
แต่ไฟมันไหม้อย่างหนักวิ่งออกมาไม่ทันแล้ว

สองสามวันมาเนี่ยแบบเหมือนกับว่าคิดถึงพ่อ
แต่ว่าไม่ได้โทรมาเพราะงานยุ่ง
ก็เลยว่าวันนี้ว่าจะโทรมาหาพ่อแต่ไม่ทันแล้ว

น่าจะขึ้นไปช่วยเพราะว่าเห็นคนข้างบ้าน
บอกว่าวิ่งออกมาแล้วพร้อมกับแฟนเขา
แล้วเหมือนกับว่าเขารักเขารักลุงมากเลยค่ะ
เขาจะวิ่งเข้าไปช่วยเพราะว่าพ่อพี่กินยา

ตอนนี้เพื่อนร่วมมูลนิธิร่วมกับตันยูนี่แหละฮะ
ก็นำร่างของทั้งคู่นะครับ
กลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดหนอกันกราวจังหวัดนครนายกแล้ว